ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีทางด้านของญาติค่ะมาร้องเรียนบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ไม่ทราบฝ่าย
แต่งกายคล้ายกับทหารนะคะแล้วก็ไปบุกควบคุมตัวแกนนำนปชอ่างทอง
วัยหกสิบปีถึงบ้านพักตอนนี้ยังไม่รู้นะคะแล้วก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ด้วย
ทางญาติเองเขาก็บอกว่าอยากที่จะให้เห็นใจเพราะว่ามีโรคประจำตัวต้องใช้ยาค่ะ
ร้านลำโพงบ้านหม้อที่ตั้งอยู่ในตลาดเกษตรสุวพันธ์ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
มีนายวิชัยพดุงศักดิ์ศรีวัยหกสิบปีหนึ่งในแก่นำนปชอ่างทองเป็นเจ้าของ
ตอนนี้อยู่ในสภาพที่เงียบเหงานะคะหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ไม่ทราบฝ่าย
แต่งกายคล้ายกับทหารพร้อมอาวุธครบมือประมาณยี่สิบนายบุกจู่โจมตรวจค้นร้าน
ก่อนที่จะควบคุมตัวนายวิชัยไปโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นญาติบอกว่าไม่ทราบจริงว่าเจ้าหน้าที่ที่นำตัวเนี่ยนำตัวไปไหน
ตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอ่างทองเพื่อเป็นหลักฐาน
ห่วงนายวิชัยมากเพราะนายวิชัยอายุมากแล้ว
แล้วก็มีโรคประจำตัวที่ต้องทานยาคือขาดยาไม่ได้เลยนะคะ
ถ้าหากว่าเป็นไปได้อยากขอความเห็นใจเจ้าหน้าที่
ให้แจ้งความคืบหน้าจุดที่ควบคุมตัวหรือว่าติดต่อกลับหน่อย
เพราะต้องการที่จะเอายาไปให้นายวิชัยค่ะ
ซึ่งจนถึงขณะนี้ญาติญาติก็ได้แต่รอความหวังนะคะว่า
นายวิชัยจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยกลับมาอยู่กับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ